ด่านตรวจนอกจากถนนสายหลักแล้วถนนสายรองเองก็จะมีมากยิ่งขึ้นด้วย
ตอนนี้เนี่ยเราเห็นตำรวจตั้งด่านก็เคารพกฎจราจรหน่อยละกันนะครับ
เพราะมีบางรายเกิดเหตุการณ์คือว่าเห็นด่านตรวจ
พยายามจะฝ่าด่านคือแหกด่านตรวจไปเลย
แต่ตำรวจเองเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขา
เดี๋ยวไปดูกันครับเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งตัดสินใจจะขี่รถจักรยานยนต์ฝ่าด่านตรวจ
แล้วตำรวจเขาจะทำยังไงไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
โอ้โหชกแล้วล้ม มอเตอร์ไซค์เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์พยายามที่จะซิกแซกฝ่าด่านตรวจไป
ตำรวจก็เอื้อมมือไปอย่างที่เห็นนะครับดูภาพกันอีกรอบหนึ่ง
แบบนี้ครับ ตำรวจนี่นะครับตำรวจวงกลมสีแดง
รถมอเตอร์ไซค์มาป๊าดหลบหลบนะครับพี่อ้าวไปเสร็จแล้วล้มครับ
เป็นเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถจับภาพรถจักรยานยนต์
พยายามจะฝ่าด่านตรวจเขาอ้างว่าแบบนั้น
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนอยู่ก็กางมือขวางไว้พอดิบพอดี
ทำให้รถเนี่ยล้มลงไประบุข้อความสั้นๆบอกว่า
ด่านลอยสอนอประเวศทำเกินกว่าเหตุชกคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม
นี่คือข้อความที่อ้างไว้นะครับ
ล่าสุดคลิปนี้ก็มีชาวอินเทอร์เน็ตเนี่ยคลิกเข้าไปดู สี่แสน ครั้งแล้ว
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันจำนวนมาก
ส่วนหนึ่งเห็นว่าตำรวจทำไม่ถูกต้องที่ไปขวางรถเอาไว้จนกระทั่งรถล้ม
อีกส่วนหนึ่งก็มองต่างมุมบอกว่าถ้าไม่คิดจะหนีรถก็คงจะไม่ล้ม
รวมถึงถ้ารถจักรยานยนต์ไม่ผิดก็ไม่ควรจะหนี

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็สอบถามข้อเท็จจริงไปยัง
พันตำรวจโทเศรษฐพันธ์ศรีสาครสารวัตรจราจรสถานีตำรวจประเวศ
เปิดเผยข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานี้เองครับ
เป็นการกวดขันวินัยจราจรตามปกติ
ซึ่งทางตำรวจเรียกให้รถจักรยานยนต์จอดแล้ว
แต่กลับว่ามีทีท่าว่าจะหนีก็เลยยื่นมือไปขวางเอาไว้เท่านั้น
เนื่องจากว่ารถจักรยานยนต์มีความผิดสองข้อหาคือหนึ่ง
ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก กับใช้สะพานข้ามแยก
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ตัวผู้ขับขี่เองก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนทางตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไปไม่ได้ปรับอะไรนะครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแต่มุมมองของคุณผู้ชม
แต่ว่าทางที่ดีที่สุดก็คือว่าเราเคารพกฎ เคารพวินัยจราจร ค่ะ
น่าจะปลอดภัยที่สุดทั้งต่อคนปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต่อตัวเราเองด้วย